ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการกำกับดูแลสถานบันเทิง
แล้วก็รายการบันเทิงของสถานีวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ด้วยนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่ารายการต่างของสถานีวิทยุและโทรทัศน์

ไม่ว่าจะเป็นละครไม่ว่าจะเป็นรายการวาไรตี้

แต่ว่าขอให้ดูตามดุลยพินิษฐ์ครับ
ส่วนสถานบันเทิงก็ต้องดูตามความเหมาะสมต่อไป
ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีกันหน่อยครับ
ขอร้องแค่เพียงแค่ว่าเออขอให้อย่าทำผิดกฎหมาย

การแสดงที่มันแต่งเนื้อแต่งตัวไม่สุภาพต่าง

นะถวายพระเกียรติกัน
อันที่สองก็คือในส่วนของการจัดในที่โลโหฐานก็จัดได้
ดาราต่างเดี๋ยวนี้ก็จะเดี๋ยวจะหาว่าตกงาน

นะก็แล้วแต่ท่านเลือกอาชีพท่านเองเพราะฉะนั้นดารานักแสดงลิเกลำตัด
ก็เชิญเชิญก็เล่นได้นะแต่ก็ขอให้อยู่ในกรอบ
ไม่ใช่มันหยาบคายหยาบโลน หรือแสดงให้เห็นถึงว่าทำที่ไม่ดีงามนะ
ก็ขอให้ทุกคนรู้อยู่แล้ววันนี้ผ่านมาตั้งหลายสิบกว่าวันแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะเรียนรู้นะว่าจะทำให้สังคมเรามีความสงบเงียบเรียบร้อยได้อย่างไร
ด้วยความเป็นคนไทยของพวกเรานะอย่าหลุดโลกกันอีกเลยนะ
วันนี้เห็นไหมสถานการณ์มันก็เรียบร้อยขึ้นดีขึ้นเยอะแยะนะครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่พระองค์ท่านทรง ทรงพระราชทานไว้ให้กับเราไง
ที่ท่านไปเนี่ยท่านพระราชทานไว้ให้เราอย่างเงี้ยเรื่องสถานีโทรทัศน์
ผมก็ให้ปรับได้ปรับเข้าสถานการณ์ปกตินะแต่ก็ขอดูรายการบางรายการให้ลดโทนลงไปหน่อย
ไม่ใช่ห้ามเลยทั้งหมด ก็เพียงแต่ขอมือให้ลดโทนลงไปไอ้ที่มันโปกฮาจนเกินไป
อย่างเนี้ยมันตลกไอ้แบบไอ้แบบอะไรนะเถื่อนเถื่อนลดลงสักหน่อยได้ไหม

หมายให้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรองนายกรัฐมนตรี และก็นางสาวกอบการ
ปฏิบัติของผู้ประกอบการสถานประกอบการและก็สื่อมวลชน

บอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
ผู้จัดงานจะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม
และให้ผู้ว่าราชการจังหวัดให้คำแนะนำแก่ประชาชน
เช่นเดียวกับงานเทศกาลระดับประเทศระดับจังหวัด
งานส่งเสริมเศรษฐกิจระดับจังหวัด
เทศกาลพื้นบ้านและก็การประชุมต่าง
หรือว่างานส่วนบุคคลทั้งงานบวชหรืองานแต่งงาน
รวมถึงการดำเนินการของสื่อมวลชน
วิทยุโทรทัศน์และก็วิทยุกระจายเสียง
สอดแทรกสาระความรู้ให้แก่ประชาชนด้วยครับ
ส่วนการแต่งกายไว้ทุกข์ของข้าราชการ
พนักงานราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ว่ายังคงเป็นไปตามเดิมคือ หนึ่ง ปี
ส่วนของประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยว
ขอให้พิจารณาตามความเหมาะสม
ขณะที่การลดทงครึ่งเสาตามสถานที่ราชการนั้น

ที่จะสามารถเชิญทงขึ้นยอดเสาเช่นเดิมได้ครับ